มาดูกันต่อค่ะรั้วมหาวิทยาลัยเดียวกันนี่แหละค่ะ
ดิฉันพาไปดูเดือนคณะนิเทศกันบ้างดีกว่านะคะ
สำหรับหนุ่มทอยปฐมพงศ์ก็เป็นบัณฑิตจบมาหมาดเช่นเดียวกันค่ะ
บอกเลยว่าโอ้โห สาวเนี่ยไปตามให้แสดงความยินดีกันเยอะเลยนะคะ ค่ะ
นี่แหละค่ะใครไม่จบทอยจบแล้วจ้า
อันนี้แฮชแท็กของเขาวันรับปริญญาของทอยปฐมพงศ์นะคะ
ปริญญาตรีสาขาวิชาการภาพยนตร์ดิจิทัลค่ะ
วิทยาลัยนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ
ก็ใช้เวลาจบตามหลักสูตรครบสี่ปีทันเพื่อนเลยนะฮะ
งานนี้คุณพ่อคุณแม่เห็นบอกว่าเหอะมากมาเฝ้าลูกทุกวันค่ะ
ทอยนี้นะคะตั้งใจเรียนต่อปริญญาโททันทีเลยมีแพลนว่าอย่างนั้นค่ะ
แล้วก็เรื่องหัวใจหลายคนบอกว่าเรียนจบและอะไรก็น่าจะคลี่คลาย
เรื่องหัวใจตอนนี้เป็นยังไงบ้างเห็นว่ามีคนคุยจริงจังอยู่ด้วย
แล้วก็เป็นสาวในวงการซะด้วยจะเป็นใช่น้องมุกอย่างที่เขาลือกันหรือเปล่า

ยังครับยังครับใช่แต่ว่ามีคนคุยแล้ว

ก็ยังอยากให้หลายอย่างมันลงตัวก่อนอะไรอย่างนี้
ก็ถ้าพร้อมจริงมันเรื่องเปิดตัวผมว่ามันไม่ใช่เรื่องที่แบบจะผิดแปลกอะไรอยู่แล้ว

ของขวัญให้ตัวเองอะครับเหมือนเป็นของขวัญที่บังเอิญได้มามากกว่า
คือเราเป็นจังหวะที่เปลี่ยนรถเราก็เลยใช้รถใหม่ให้กับตัวเอง